ช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้ากับหลานชาย
ตอนที่ยังไม่ได้ดื่มเหล้าก็ยังคงเป็นน้ากับหลานชายกันอยู่
พอดื่มเหล้าเข้าไป กลายร่างจากน้ากับหลานชาย
กลายเป็นศัตรูกลายเป็นคู่อลิกันถึงขั้นกับต้องฆ่ากันตาย
แล้วจังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยบังเอิญพอดีตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิด
เห็นภาพทุกอย่างคุณผู้ชมดูคนที่ทำคือน้า
เอาฉมวกแทงปลากระหน่ำแทงหลานก่อนแทงแทงแทง
หลานร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานแต่น้าก็ยังไม่หยุดทำ
เสร็จสับปุ๊บพอก่อเหตุก็ไปขุดหลุมกำลังจะฝังศพหลานพอดี
ดินกำลังจะกรบที่หน้าหลานพอดีมีคนเข้าไปเห็นเข้า
แต่ไม่กล้าไปช่วยเพราะกลัวโดนแทงตายเหมือนกัน
ก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปจับกลุ่มได้คาหนังคาเขา
คนที่ก่อเหตุเป็นน้านะครับแทงหลานฆ่าหลานตัวเองในพื้นที่
ชุมชนแสนสวาสพัฒนาตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะ
เป็นภาพที่เกิดเหตุสักครู่เห็นไปแล้วนะมันอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่
โอ้โหเห็นกำลังแทงกันเลยนะฮะหลานเสื้อแดงก็โดนจ้วงแทงล้มลงไปตายนะครับ
เรียงพล้ำนอนหงายลงไปกับพื้นโดนเอามีดอิโต้ฟันเข้าอีกที่หัวที่หน้าที่ตัวแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นขุดหลุมแล้วด้วยกำลังฝังแล้วด้วยนะฮะ
ยังไม่ทันกรบจะเสร็จสับเลยนะฮะมีชาวบ้านไปเห็นก็เลยแจ้งตำรวจสพ.
อำนาจเจริญเข้าไปตรวจสอบพอดีหลุมที่เห็นเนี่ยนะ
มันกว้างห้าสิบเซนยาวร้อยแปดสิบเซนลึกสี่สิบเซน
พอดีตัวคนตายพอดีนะฮะในหลุมไปเจอศพนายมรพินทองมหาอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตสภาพสวมเสื้อเชิดสีแดงกางเกงยีนขายาว
รองเท้าผ้าใบสีดำถูกฝังดินอยู่แล้วนี่แต่ยังกลบไม่หมดเลยไง
นะชาวบ้านก็ไปเจอช่วยกันขุดแล้วเอาศพขึ้นมานะฮะ
ตรวจสอบตามร่างกายโอ้โหคุณผู้ชมที่คอฝั่งซ้ายนะ
มีร่องรอยถูกของมีคมบาดลึกถึงเส้นเลือดใหญ่อะครับนะ
แขนซ้ายมีรอยฟันสองแผลศีรษะก็มีรอยตีด้วยของแข็งนะฮะ
ก็เสียชีวิตนะครับจากการสอบถามทางด้านของนางออนอุมาจำปาเทศ
อายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นญาติของผู้ตายคนนี้ก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวาน มีคนงานก่อสร้าง
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้จุดที่เกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ตายร้อง
นายระพินร้องครับหันไปดูเห็นไกลแล้วว่าระพินเนี่ยถูกน้า
คือนายสมชายเนี่ยกำลังกระหน่ำเอาฉมวกแทงปลาแทงอยู่
แล้วก็ฟันด้วยก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
ระหว่างทางก็ไม่กล้าเข้าไปเนอะกลัวโดนฟันนะฮะก็เลยโทรแจ้งตำรวจไปด้วย
พอไปถึงเห็นแล้วนายสมบัติกำลังเอาจอบขุดหลุมฝังศพนายระพินอยู่
พยายามไปห้ามอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าเขากำลังเอาดินเนี่ยตักกบหลุมฝังศพหลานตัวเองอยู่
นะฮะตอนนั้นเนี่ยป้าออนุมาก็บอกว่าไม่กล้าเข้าไปกลัวโดนฆ่าเหมือนกัน
ก็เลยรอรอคือยืนรอเห็นอยู่แล้วว่านายสมชายเนี่ยกำลังฝังศพหลานตัวเอง
แต่ไม่กล้าเข้าไปนะฮะก็เลยให้ตำรวจมาก่อนแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวใน
นายสมชายได้นะครับเบื้องต้นนะฮะตำรวจก็สันนิษฐานบอกว่า
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายระพินเนี่ยอาจจะเมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
นะฮะกับทางด้านของน้าของตัวเองนะฮะแล้วก็ไม่พอใจ
ประกอบกับน้าของเขาเองมีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวทอยู่แล้วด้วย
ทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้นะเป็นเรื่องของผู้ป่วยจิต
แล้วก็มีทั้งเรื่องของอาการเมาเข้าไปควบคู่กันไปก็เลยลงมือทำร้ายหลานของตัวเองจนเสียชีวิต
ด้านนายสุรเดชหลักทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าประมาณสามสี่ปีก่อน
เคยถูกน้าคนนี้ผู้ชายคนนี้เอามีดอิโต้บุกเข้าไปฟันถึงในบ้าน
เพราะดีญาติไปช่วยรอดมาได้นะแต่ว่าก็เย็บไปเก้าสิบเข็มเหมือนกันนะ
นี่คนนี้ดูดิรอยแผลยังอยู่รักษาตัวอยู่นานหลายเดือนครับ
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแต่เขาเป็นผู้ป่วยจิตนะครับ
พอดื่มเหล้าไปก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ไปฟันถึงบ้านเลยค่ะนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็ต่างหวาดภาวะนะน้าคนนี้ชื่อนายสมบัตินะฮะ
ชื่อว่านายสมบัตินะขออภัยชื่อว่าสมบัติเขาบอกว่าตอนนี้หวาดภาวะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเกิดเหตุมาก่อนแล้วพอนายคนนี้เครียด
มักจะออกไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นประจำแล้วก็อยากจะให้พาตัวไปบำบัดให้หายขาด
เพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจะไม่โดนจับแล้วจะปล่อยให้อยู่ในหมู่บ้านต่อไป
แล้วชาวบ้านก็จะไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองเพราะว่ากลัวนายสมบัติเข้าไปทำร้ายร่างกาย ค่ะ